ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้อนุมัติงบประมาณเกือบแสนล้านบาทนะครับ
ในการช่วยเหลือกเกษตรกรและก็ผู้ที่มีรายได้น้อย

นายรัฐมนตรีหัวหน้าคณะคอสชต้องออกมาชี้แจงแล้วก็ยืนยันว่า
นี่เป็นการอนุมัติงบประมาณและก็โครงการต่างเพื่อช่วยเหลือประชาชนจริง
ไม่เกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้งหรือว่าการเอื้อประโยชน์ให้กับพักการเมืองใดทั้งสิ้น
ติดตามเรื่องนี้จากเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
วันนี้ไม่อยากให้เขียนว่ารัฐบาลนี้กำลังแจกแจกแจกเพื่อเพื่ออะไรเพื่อ เพื่อการเมืองไม่ใช่เลย ทุกอย่างมันกว่าจะออกมาได้มันต้องดูกฎหมาย ดูวิธีการดูงบประมาณที่มีอยู่ มันถึงทยอยออกมาตามลำดับนะเราก็พยายามจะเร่ง speed ให้เต็มที่อะมันก็มาออกได้ในช่วงนี้ อย่าหาว่าเป็นเรื่องของของการเมืองไป
ทั้งหมดเลยนะมันเป็นเรื่องการทำงาน
ใหม่มาก็น่าจะต้องทำต่อเนื่อง
หลังคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบประมาณก้อนใหญ่
ให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ค่าน้ำค่าไฟฟรีค่าเดินทางไปรักษาพยาบาล
และเงินสดเพื่อจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลปีใหม่

เพื่อผู้มีรายได้น้อยมีสิทธิ์เป็นเจ้าของบ้าน
หลักละไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท
ส่วนการเมืองโดยเฉพาะคำสั่งหัวหน้าคอสช.
ที่ให้ขยายเวลาแบ่งเขตเลือกตั้ง
ทั้งนายกรัฐมนตรีและนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี

ไม่ใช่การก้าวล่วงหรือเอื้อประโยชน์ให้ใคร
และไม่กระทบลดแมพเลือกตั้งที่วางไว้แน่นอน
แล้วข้อสำคัญผมก็ยืนยันว่าเรื่องนี้มันไม่มีผลกระทบกับรถแมพทั้งสิ้นนะนะนั้นไม่ต้องมาถามผมว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่จะไม่เชื่อเลือกตั้งก็ทั้งหมดนี้ผมเป็นไปตามรถแมพของผมประกาศไปแล้ว ด้านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์

ลงพื้นที่พบปะประชาชนชาวขอนแก่นเพื่อรับสมัครสมาชิก
พร้อมฝากเตือนถึงรัฐบาลด้วยว่า
หากผลการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม

และใช้อำนาจรัฐเข้ามาแทรกแซง
จะส่งผลต่อเศรษฐกิจในอนาคต
เพราะสังคมโลกจะไม่ยอมรับประเทศไทย
และไม่กล้าเข้ามาลงทุน
ขณะที่นายสนทิรัฐสนทิจิระวงศ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ในฐานะเลขาธิการภักดิ์พลังประชารัฐ

พรรคพลังประชารัฐจะกวาดที่นั่งสสได้ทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต
ว่าเป็นเพียงวาธกรรมทางการเมือง
ที่ต้องการให้กำลังใจสมาชิกพัก
ไม่ใช่การประกาศจะกวาดที่นั่งสอสอสามร้อยห้าสิบเขต

ก็เป็นการพูดให้กำลังใจกับสมาชิกพัก
ที่ประสงค์จะลงเป็นว่าที่ผู้สมัครในอนาคตเนี่ย
ให้เกิดกำลังใจในการทำงานทั้งสามร้อยห้าสิบเขต

ผมเรียนว่าเรื่องเป้าของการ
ให้เกิดการเป็นสมาชิก
พรรคจะทำดีที่สุดในการทำงานนะครับ
พักแน่นอนต้องทำหน้าที่เต็มความสามารถนะครับ
ทั้งตัวบุคคลทั้งนโยบาย
ส่วนผลจะเป็นอย่างไรนั้นเป็นเรื่องของ
พี่น้องประชาชนจะตัดสินใจและลงคะแนน
ด้านนางสาวกัญจนาศิลปะอาชา

ไม่อยากให้ถูกวิจารณ์ไปมากกว่านี้
แต่ทุกอย่างคงต้องอยู่ที่การดำเนินการ

ซึ่งวันนี้นายสดใสรุ่งโพทอง

พรรคชาติไทยพัฒนาเรียบร้อยแล้ว
โดยนายสดใสปฏิเสธไม่เคยคิดย้าย

แต่ยอมรับว่าถูกทาบทามจริง

เพื่อรักษาสัจจะที่มีต่อนายบรรหารศิลปะอาชา